สวัสดีค่า
ใส่ไข่ สด ใหม่
ให้เยอะ นี่เธอ โอเคค่ะคุณพี่มากันพร้อม

มาลาสเวกัสเหรอ ได้ผัวไหม ไปลาสเวกัสมาไม่ได้คุณแม่แต่คือแบบ
เมื่อวานเขาเต็มที่เลยเขา present คือที่นู่นนะทุกคนปลาบปลื้มคุณแม่มาก
ตอนแหลอีกแล้ว เอาจริงๆคุณแม่ เขาพูดอย่างนี้อยู่เมื่อวาน
พูดแต่เมื่อวานแล้วเขาก็ถามเลยว่าตัวจริงคุณมดดำดุไหมเหวี่ยงไหมแบบน่ากลัว
แล้วเธอตอบว่าไง หนูก็ว่าคุณพี่จะเอาไปจะเชื่อสื่ออะไรเยอะ
สิ่งที่คุณไม่นำเสนอไม่เป็นความจริง อืม อ๋ออย่าเชื่อใช่ไหม
คนอย่างเธอจิตใจบริสุทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆหนูบอกว่าไม่เป็นความจริงอย่าไปเชื่อ
เลวกว่านั้นสิบเท่าค่ะ
บอกอย่างนี้เลยค่ะผู้ชายนะคะโอ้โหถ้าเกิดอย่างเราเป็นน้องนุ่งนะอย่าหวัง
แต่ถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยขออะไรได้หมด อ๋อ บ้า
กอเทปดูได้เมื่อวานเขาพูดอย่างนี้เหมือนกันคำ เดียวกันคำเดียวกัน พูด อย่างนี้
บอกว่าคุณหนุ่มเนี่ยใจดีรักลูกรักเมียจริง
ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าหลังปีหน้าชีวิตคุณ การจะดี

คุณแม่เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นนะคะ ขอแจกก่อนนะคะ อะไรคะ
คุณผู้ชมเขาก็บอกว่า เราถามไปว่าน้องแองจี้แต่งตัวแบบเนี้ย

แล้วก็พวกมันก็ใส่ชุดไปแล้วเป็นชุดแบบว่าน้องเป็นชาวเขาชาวดอย เป็นชุดชาวเขา
แล้วก็มีคุณคุณผู้ชมตอบมาเยอะมาก

เลยตัดสินใจชื่อให้ให้คุณสุปราณีนะคะมาในธีม
ถ้าไม่บ้าไม่กล้าใส่นะจ๊ะแองจี้นี่แองจี้

ฉันเห็นเธอหน้าด้านสุดแล้วล่ะเป็นทีมงานเอาจริงๆตัวเองนั่งพิธีกรมาไม่คุณสุปรา

ใช กลัวกลัวคนไม่รู้ว่าไปอเมริกามา โอ้คุณแม่

บอกว่าผมบอกแม่แล้วส่งรูปมาตลอดเลย

บอกว่าเนี่ยคุณมดดำเขาน่ารักอยากเจอตัวจริงจังเลยอะไรเงี้ย หนู เขาเขาไม่ออกจากประเทศหรอกค่ะช่วงเนี้ย ออกไม่ได้ ออก ไม่ได้ไม่ได้กลับเลยบอก อย่างงี้ ออกไม่ได้ อุ้ยอย่าเจออย่าเจอออกไม่ได้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้เขาออกไม่ได้ โดย ห้ามออกนอกประเทศเออจริงเหรอพี่ไม่ค่อยไปไกลขนาด นั้นเหรอ บ้า ฉันไม่
เป็นคนที่แบบว่าเคยคุยกับพี่ผัด ฉันเคย ถามเคยถามเคยถามว่า เออ ใช่
สองคนพี่ผัดถามว่าวันนี้เรามีเงินไปเมืองนอกกันไหมมี สบายเลย มี
แต่ไปกันสามวันแล้วจะเป็นยังไง หนึ่งไม่สิพี่ก็ไปหลายวันสิอเมริกาน่ะ ไม่ได้
เหมือนกันเธอกล้องปียะฉันเหมือนกันหมดคือไปปุ๊บวันที่สี่ปุ๊บ
กลับ อยากกลับบ้าน โอ้ อยากร้องไห้อยากกลับบ้านมาทำงานแล้ว ฉันก็นึกว่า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
ฉันชอบ ทำงานอ่า อยู่เฉยๆ ไม่ได้อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม ใช่ ถ้าหยุดงานหยุดงานสักสามวันป่วยเลย อุ้ย อันนี้หนักกว่าฉัน ไม่
มันไม่ได้แบบคือทำงานมาตั้งแต่ไหนแต่ไรไง
ก้องปิยะหนักกว่าพวกเรา เอออันนั้นไม่ได้
เป็นคน alert อะ พี่ก้องนี่คือถ้าวันอาทิตย์หยุดเที่ยวโทรหาทุกคนเลย
บอกว่าพี่ก้องมีงานเหรอคะไม่กูมีกูมีปัญหา
คือนางโทรทุกวันไงชาติที่แล้วนางเป็นนกพิราบ
ทำไมอะส่งสาร สื่อสาร ตลอดส่งสาร ตลอด สื่อสาร สื่อสาร ตลอดสื่อสารตลอด

ก็เห็นไหมคือหนูเป็นนางเอกไง

ต้องคอยจิกก็มีคนคอยโดนซ้ำเติม

มีลิปสติก แองจี้ฝากลิปสติกทุกคนแล้วของพี่มดดำจะเป็นสีอะไรอะ
อุ้ยสวย ฉันคันปากมากเลยเนี่ย

เกิดแบบว่าจะไปทับคนอยู่กลางถนน ก็ใช่ไง

คุณผู้ชมลองไปดูคลิปก่อนค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้น่ากลัวจริงเป็นรถพ่วงด้วย

อุ้ยทำไมอะ โอ้ยคิด สภาพ หุ่นตุ๊กตายาง

ชื่อคุณ ภูมิพัฒน์พัฒนสกุลเจริญค่ะอุ้ย

โดยในภาพเนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าของรถ

ก่อนที่เจ้าของรถต้องทำการเบรกกระทันหันเลย

ถอดเสื้อแล้วนอนขวางอยู่กลางถนนมิตรภาพ
ท่าทางสบายใจเนี่ยเอามือเอา มือเนี่ยโอ๊ย

เสร็จปั๊บตัวเองเบรกกระทันหัน

บเข้าทางด้านเลนซ้ายก่อน
ปรากฏว่าพอลงปุ๊บจอดแน่นิ่งแล้วก็บีบแตร

ลุกขึ้นมายืนแล้วก็เดินผ่านหน้ารถไปอยู่ฝั่งฝั่งทางขวาของรถ
ก่อนที่รถจะออกตัวไปทีนี้ก็เลยต้องทำการโทรศัพท์ไปแจ้ง
เขาก็เขียนบอกว่าเขาเกือบจะซวยแล้วเนี่ยผมเกือบจะฆ่ามันตาย
ก็ใช่อะสิ เอ๊ะ คุณถ้า ทับแบบ นี้เราผิดกฎหมายยังไงอะ เราก็ต้อง ผิดแหละอืมเนาะ ให้กดไปดูเนี่ย คือเขามานอนอยู่ถูกไหม
คือผิดโดนสังคมประนามอยู่ แล้ว อืม คือตอนนี้ต้องบอกว่าในอินเทอร์เน็ตเองเนี่ย
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้กันแบบมากมายจริงๆนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ตำหนิผู้ชายคนนี้แน่นอนว่าอยู่ดีคุณมานอนกลางถนนแบบนี้ ได้ยังไงแล้วก็แบบจะฆ่าตัวตายเนี่ย ก็ ใช่ไง นั่นน่ะสิ
ยังจะให้เป็นภาระคนอื่นอีกเหรอถ้าเกิดเขาจะฆ่าตัวตายจริงๆนะคะ

เนี่ยต่อมาผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่ตัวเจ้าของเฟซบุ๊กอะนะคะ
ก็คือนายภูมิพัฒน์พัฒนสกุลเจริญอายุ สี่สิบ ปีเป็นคนขอนแก่นก็เล่าเหตุการณ์
บอกว่าวันนั้นเนี่ยมุ่งหน้าจะไปทำธุระตามถนนมิตรภาพสายขอนแก่นอุดร
เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมืดแล้วด้วย อืม
โดยตนเองก็ให้แฟนเนี่ยเป็นคนขับรถ
ปรากฏว่ามีรถเนี่ยที่อยู่เลนขวาคันหนึ่งนำหน้ารถสิบล้อที่วิ่งเลนเลนซ้ายนะคะ
ของตัวเองเนี่ยก็ขับตามมาอยู่ในเลนขวา
ปรากฏว่าบริเวณนั้นก็มีก่อสร้างแล้วก็มีแท่งแบรีเออร์มาวางไว้ริมถนน
ทำให้ถนนมันแคบลงซึ่งก็ไม่สามารถที่จะแซงได้ด้วย
ใช่เหยียบไปอย่างเดียวแล้วก็ต้องเบี่ยงเอา
ซึ่งระหว่างที่ขับรถมาก็สังเกตว่าเอ๊ะรถยนต์ที่วิ่งนำหน้ารถสิบล้อเนี่ย หัก ทำไมมันต้องเบี่ยง ออก
หักออกเลนซ้ายเหมือนกัน ก็เบรกกระทันแบบแบบกระทันหันกระทันหัน
ส่วนก่อนที่รถสิบล้อก็จะวิ่งตามมา ดีที่รถสิบล้อไม่ได้อยู่เลนขวา อืม
พี่คิดสภาพ ไม่แล้วดีที่ตัวเองเบรกทันด้วย ดูสิเนาะรถสิบล้อก็
คงตัวเองก็เห็นอยู่เนี่ยก็เลยเบี่ยงไปอยู่ที่เลนกลาง
ตอนแรกเข้าใจว่าสุนัขหรือเปล่าอยู่กลางถนนนะไม่รู้ ว่าอะไร อืม อืม
ก็คิดว่าไม่ได้เป็นคนแน่ๆเพราะว่ามีลักษณะยาวๆ
หรือว่าจะเป็นถุงพลาสติกแบบว่า ลอยอยู่หรือเปล่า มัน มันมืด นะ

เห็นเป็นคนนอนอยู่กลางถนนก็เลยบอกแฟนหักเข้าเลย
หักเลนซ้ายโชคดีที่แฟนเป็นคนขับเพราะว่าถ้าบอกว่า
เจ้าของคลิปเขาบอกเลยว่าถ้าเป็นผู้ชายถ้าตัวเขาเองเป็นคนขับ

ถ้าเร็วกว่านั้นมันมีโอกาสที่เขาทับคนนี้แน่นอนเลยอะไรอย่างนี้

พื่อไปนอนอย่างนั้นเพื่อหรือ
ถ้าสมมติหรือบางทีเขาอาจจะไม่สมประกอบแล้ว

หรือจะเป็นเหมือนประเทศ เหมือนประเทศที่คืลิปเมืองจีนที่เราชอบให้เราดูอะอ ม

มัน เก็บความร้อนไงนอนปุ๊บละลายสิอะ อ่า

แต่จริงนะอันนี้รถเมย์ว่าเขาตั้งใจฆ่าตัวตาย
เพราะเจ้าของคลิปเขาพูดเลยบอกว่าพอเขาเดินผ่านจากหน้ารถไปทางฝั่งขวาปั๊บเนี่ย อืม
เขาโวยวายเขาบอกว่าทำไมถึงไม่เหยียบ
ว้าย ไม่เหยียบไม่ชนตัวเองล่ะ
ซึ่งก็ทำให้มั่นใจว่าผู้ชายคนนี้น่าจะต้องการที่จะแบบฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวนะแล้วไม่มีใครไปหาข่าวต่อหรอก
ไม่มีสุดท้ายก็ไม่ได้ไปหาว่าผู้ชายคนนั้นคือใครเขาก็เดินไป
ว่าเป็นเพราะ อะไร ตามหาผู้ชาย คนนี้อยู่ เออ ใช่ เนี่ยแล้วเขาเขียนน่ะทำไมไม่เหยียบไม่ชนตัวเองล่ะ อืมอ๋อ
ขอให้ไม่ทำแบบนี้อีกเนาะเดือดร้อน

มันเป็นจุดหนึ่งที่แบบรถผ่านไปผ่านมาตลอด

บรรทุกเก่งนะที่เบรกได้ก่อน ไม่รถรถ อยู่ อยู่เลน กลางด้วยไงคะพี่ อันนี้เขาอยู่เลนขวา คนเรา ไม่ถึงที่ ตาย คน

แล้วห้าร้อยบาท แค่นั้น ห้าร้อยเอง ถ้าเกิดเขาเบรกกระทันหันแล้วคันข้างหลังชนเขาอีกนี่
ทะเลาะกับพ่อก็เลยมาประชดชีวิต
ทำไมน้องคะถ้าน้องทะเลาะกับพ่อวันหลังมาหาพี่มดดำนะคะ
งจี้เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยฉันจะหาผัวให้เธอแล้ว
ทำไมคะ จะได้ไม่ฟุ้งซ่านกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นมันจะได้นอนหลับ
เห็นคุณแม่กลอดรักคุณกึ่งตลอดเลยในคลิปน่ะบอลบ้างจังเลย
ยังฮะลอตเตอรี่ เราบอกแล้วทุกวันนี้ ใกล้แล้วล่ะ
ดูอันไหนบ้าง การ์ตูนจะบ้างเป็นแบบไหน ตัวการ์ตูน
อะงงสิ ตัวการ์ตูนเพราะว่าแต่ละ การ์ตูนปลอมไม่ได้เหรอ
ขอะตัวการ์ตูนที่มันจะเป็นแบบว่าคุณลองดูไปเลย

คุณช่วยดูมันจะมีรูปลายลายตุ๊กตุ่นตุ๊กตา

เลขอันนี้มันจะไปรูปตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาอันนี้
เพราะทุกวันนี้บางทีมันเอามาตัดแปะกัน

ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาจะเอามาตรวจเหมือนกันนะ นี่เราดูดูเห็นไหม มันเราไม่เคยสังเกตตุ๊กตาตุ๊กตา อ๋อ

อ๋อ ใช่ใช่ใช่ตรง ใกล้ๆเลขสามสิบจะมีรูปตุ๊กตาอยู่นะ ข้างใต้ เห็นไหม ตุ๊กตุนตุ๊กตานั่นไง เออนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว หัวใจอันนี้ อันนี้มือบังอยู่ แล้วแต่ละรูปอะแต่ละใบอะ ตุ๊กตุนตุ๊กตาก็จะไม่เหมือนกันนะ เราเพิ่งรู้ใช่ไหมอยู่ใต้ข้างใต้ โอ้โห เดี๋ยวต้องไปสังเกตใหม่
ทุกวันนี้เวลาคุณจะตรวจลอตเตอรี่ถูกไม่ถูกคุณ
ใช่ไหมฮะแต่คุณดูเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เวลาที่คุณจะไปขึ้นเงิน
เขาจะต้องตรวจเนี่ยคือตุ๊กตุ๋นตุ๊กตา ฉันก็เพิ่งรู้ อืม
ไทยรัฐก็เพิ่งมาสรุปไทยรัฐออนไลน์เพิ่งมาสรุปว่าเวลาคุณจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
สี่ตัวนั้นน่ะเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆและแต่ละใบก็จะไม่เหมือน
ฉันก็ อยาก ซื้อไหมพี่ซื้อไหม ซื้อใช่ ไหมซื้อ แล้วไง คุณแม่
แต่ณวันนี้หวยปลอมลอตเตอรี่ปลอมมีเยอะแต่ที่เด็ดกว่านั้น
วันนี้จันทบุรีเกิดผู้เสียหายเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เขามีการโพสต์
ลอตเตอรี่ปลอมลงในสื่อโซเชียลเพื่อเป็นอุทาหรณ์โดยคุณกนกนาฏเนี่ย
เผยว่าก่อนหน้านี้มีชายและหญิงได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดขายลอตเตอรี่ให้ตนเนี่ย
ใบ คิดใบละหนึ่งร้อยบาท common sense อยู่แล้วปกติ อื ม ค่ะ
เราก็คิดว่าเออขายลอตเตอรี่ยี่สิบบาทให้เขาค่าน้ำมันไปเนาะนะ
โดยที่ตนเนี่ยไม่ทันสังเกตปรากฏว่าในวันแต่ละวันเนี่ย
จะมีคนมาขายลอตเตอรี่มาขายให้กับตนเนี่ยแทบจะทุกวัน
จนกระทั่งเมื่อวานเนี้ยได้มีชายหญิงขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
มาขายลอตเตอรี่ให้ ตนอยากได้ท้ายทะเบียนรถคือ
เจ็ดห้าสี่ ไม่รู้ละ งวดนี้เจ็ดห้าสี่เอ้ย สวยนะเจ็ดห้าสี่สวยทำไมต้องเป็นเลขนี้ทะเบียนเขามั้ง ทะเบียนเขามั้ง
ปรากฏว่าคนขายเขาก็มีค่ะ คุณ อยากได้เจ็ดห้าสี่เหรอ เราก็มีให้คุณ อ่า อืมก็มีค่ะ
ปรากฏว่าให้มาเบอร์สวยด้วยเจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าสี่ ส่งให้จำนวนห้าใบ อืม
ใบก็ห้าร้อยบาทนะฮะกระทั่งก่อนจะนอนก็หยิบลอตเตอรี่ขึ้นมาดู
โอ้โหเอาละเราได้แล้วล่ะสมใจเราละอยากจะได้เจ็ดห้าสี่ก็ได้เจ็ดห้าสี่
ปรากฏว่าเป็นงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพัน อุ๊ย
คือเอาของนี้แต่งงวดมกราเอามาขายมกราคมมาต้นปีอ่ะเอามาขาย
ทำให้ตัวเองรู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอกแล้วล่ะจึงได้มาโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ว่า
ทุกวันนี้ปกติเวลาเราไม่ถูกเราก็จะทิ้งใช่ไหม ใช่
บางทีเรา ไม่ทันบางที เราเราไม่ได้มองอะเนาะว่ามันงวดประจำวันที่เท่าไหร่ อุ้ย ต้องดูให้ละเอียดเนาะ

เราจะเห็นว่าที่ จริงงวดนี้ มันจะต้อง เป็นสิบหกธันวาถูกต้องไหม มัวแต่มองเลขไง
แต่อันนี้มันกลายเป็นสิบหกมกราคม

เขาถึงบอกว่าลายน้ำก็ส่วนหนึ่งที่เวลาเขาจะเช็ค

อีกส่วนหนึ่งคือเราจะต้องมีสติในการเวลาซื้อ
ใช่ ต้องดูด้วยหมดอืม น่ากลัว
แองจี้คนอย่างเธอไม่มีใครหลอกอะไรเธอได้หรอกแม่น่ากลัวนางพูดมาได้ยัง
มันไม่สมกับหนังหน้าเธอเวลาพูดคำว่าน่ากลัว
เนี่ย มันน่ากลัวไงแต่หนูแต่หนูไม่โดนหลอกง่ายๆหรอก
ว้าวคุณแม่ ซื้อหมด
๓ตัวหลายไงคุณแม่๖ตัวถูกยากกันก็คือ

ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่รางวัลเท่าไหร่ได้เท่าไหร่คะ

ล้าน ถ้าพี่ถูกหกล้านพี่ให้มดดำสอง

พี่เอาให้ถูกกับ พี่จะได้รักษาตัวเอง เออนี่ไง
พี่มดดำเขารวยจะตายเขาที่ดินเขาบึงกาฬ
ตรงนั้นหนีคดีไปอยู่ตรงนั้นเหรอ อีบ้า

น้องนิ้งดีกว่า สวยงาม สวยงามน้องนิ้งเมื่อวาน นี้ใช่ไหมนิ้งไหน

ก็ไม่รู้ฉันตามเออไอจีของคุณทอมเครือโสพล
เครือโสพลก็ถามว่าเนี่ยรู้สึกยังไงกับชุดประจำชาติ

ทำเป็นพระแม่กาลีนี่คุณดูชุดชุดไทยนี่ นี่ไงเขาบอกว่า
ชุดนี้จริงๆน้องน้องนิ้งก็เดินได้สวยนะคะมีคนชมเยอะว่าน้อง คือ
อะน้ องเดินได้สวย present ออกมาได้สวยเพราะว่าชุดหนักมากนะคะ
แล้วก็ทุกคนเนี่ยเขาก็เดินกันอยู่สุดเลย
เพราะแต่ละชาตินี่เมื่อก่อนเนี่ยนะชุดประจำชาติเนี่ย
เป็นเหมือนโชว์ความแบบนะโชว์ความเป็นชาติของแต่ละคน
แล้วก็เป็นการ present เรื่องราวต่างๆ
เขาก็บอกว่าน้องนิ้งทำออกมาได้ดีมาก นะคะแต่ว่าดูสิ
มีอีกประเทศหนึ่งที่ได้รับเขาเรียกว่าเสียงฮือฮาเหมือนกันนั่นก็คือ
ประเทศอินเดีย เพราะว่า อินเดีย เนี่ยเป็นชุด นักรบ อินเดีย ทำไม อุ้ยญี่ปุ่นอินเดีย สวย มา ก
นี่นี่เซรามูน นี่อะไร
อะ อ๋ออินเดียเขาหอบอะไรมาด้วยเธอ โอ้
เขาบอกว่าเป็นชุดที่แบบว่าต่อสู้เพื่อสิทธิสตรี
ซึ่งสิทธิสตรีของชาวอินเดียเนี่ยเมื่อก่อนมันแบบต้องสู้กันอย่างรุนแรงมาก
แล้วก็คนที่ทำเขาเรียกว่า ต่อสู้จนชนะเนี่ย อ๋อ
เขาก็เลยให้ให้เกียรติในการแต่งชุดนี้มาสำหรับเป็นเขาเรียก symbolic ของผู้หญิงอะค่ะ
เออชุดเขาก็สวยนะ เขา ก็มีการแสดงโชว์เข้าธีมเหมือนกันนะเข้าธีม เขาเลย
หนักมากคุณแม่หนักเขาบอกหนักมากหนักเท่าไหร่รู้ไหมชุดเนี้ย
หนักห้าสิบกิโลกรัม บ้า เออต้องแบกอยู่ข้างหลัง ห้าสิบกิโลหนักมากนะ
งจี้เธอหนักเท่าไหร่ เออ ร้อยไหม หนูเหรอคะ คุณแม่ร้อยอะไรไม่ถึง
ไม่คุณแม่ ห้าสิบกิโล ช้างตัวเขายังแบกได้เลย ห้าสิบโล ห้าสิบกิโล
ช้างหนักไหมเธอชุดไทยอะ ชุดไทยก็หนักเครื่องนิดหน่อยแต่ว่า
แต่บังหน้าคุณแม่ ใช่มันบังวงบังไงคุณแล้วก็เลย บางมุมนะแบบมองแล้วมัน
ไม่เห็นหน้านะไม่เห็นหน้าน้อง เราขอดูอีกทีหนึ่งชุดแต่ละชาติที่เขาบอกว่า
ก็เป็นจุดเด่นของประเทศเขาไง

ชุดไทยแองจี้ดูชุดนี้สิ อุ้ยอะไร

ดูสิอลังการงานสร้างมากเลยอะ
โอ้อุ้ยแต่ตรงเข็มขัด แล้วใครเป็นพิธีกรเมื่อคืนนี้แองจี้ มีคุณพีเคกับพี่พี่หนิงไซชัด พม่ามากัน อ๋อหนิง นี่ชุดของประเทศพม่า อันนี้พม่า อ๋อน้องหนิง พม่าอุ้ย สวยนะ
สามคนเนี่ยคุณแม่เขาบอก อ๋อลาว อันนี้ของประเทศลาว นี่อะไร ลาว พม่าเขาจะเป็นธนาคารพม่าเป็นธนาคาร
วันนี้ก็
ก็จัดที่ศูนย์ประชุมนานาชาตินงนุชพัทยานะคะ ทั้งหมดก็ เก้าสิบห้า ประเทศ ค่ะ
อยากเห็นชุดเขาเหมือนกันแต่เขา เขาก็เขา ก็สวยนะ อืม เอาคุณไม่จะเห็นได้ไงเขา

ทำไมนางถึงถูกตัดสิทธิ์ล่ะ นางมาทีหลังมาลงทะเบียน แต่นางก็เลยว่า

เรืออะไรมา แต่น่าสงสารนะนางต้องต่อเครื่องต่อเรือต่อ

เพราะว่าประเทศเขาไม่มี ไม่มีเอ่อทำอะไรนะกงสุล ไม่มีเครื่องบิน
นางก็ต้องไปต่อต่อต่อกว่าจะมาถึง

งามที่อัปเดตยิ่งกว่าข่าวทั่วไทยคุณแม่

โอ้โห อัปเดตตลอดเดี๋ยวคนนั้นไปนู่นคนนี้ไปนั่นคนนั้นใส่ชุดสีอะไรโอ้โหอ๋อเหรอ

สิบเก้า เดี๋ยวเขาแข่งชุดประจำชาติมีชุดราตรีไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆนะช่วงนี้ทำกิจกรรมทุกวันตอนนี้ เขาก็จะมีเดินบน

ไปเอาหมาที่วัดออก มา ไปขโมย แหละลักหมาออกมาเลย ไป ขโมย หมา
เอามาทำไม ช่วงหน้าเดี๋ยวรู้ค่ะ
ปกติทุกวันนี้เขาจะมีการลนรงค์ไม่ให้เอาหมาไปปล่อยวัด
ใช่ แต่อันนี้ไปขโมยหมามาจากวัด

มันเกิดจากคนไปตรวจกล้องวงจรปิดภายในวัดทุ่งหลวงเนี่ย
บันทึกภาพหญิงสาวสองคนผู้หญิงด้วยนะ อืม
หยอกล้อกับเจ้าคำแพง
คำแพงเนี่ยเป็นสุนัขเพศผู้พันธุ์พิษบู

พิษบูเลยเหรอ พิษบูลูกผสม แปลว่าตัวนี้ใจดี
ไปสามเดือนมันผสมมาไงน้อง
บริเวณหน้าโรงรถของวัดโดยหญิงสาวทั้งสองคนเนี่ย
ทำทีเข้าไปพูดคุยกับพระในวัด
แต่เมื่อพระนะฮะ พี่พระหลวงพี่เผลอปุ๊บเนี่ย
ก็หลวงพี่ก็ต้องเดินทางกลับกุฏิเนาะ

หนึ่งในสองหญิงสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีขาว
สวมกางเกงขาสั้นสีดำเนี่ยได้อาศัยจังหวะนั้น
อุ้มสุนัขเจ้ากำแพงขึ้นรถจักรยานยนต์
แล้วก็เอาเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ย คุมตัวหมาไว้ ห่อเลยเออเพื่ออะไรเนี่ย ไปเอาหมาวัดไปขโมยหมาวัดว่ะ
ก่อนให้หญิงสาวอีกคนนึงเนี่ยนะฮะมาด้วยสตาร์ทรถ
แล้วก็ขี่รถเนี่ยออกจากวัดไปเลย หมาฝรั่งไงอยากได้
ลูกผสมเป็นหมาผสม
พระครูปีชาวัฒน์เนี่ยเจ้าอาวาสวัดทุ่งหลวงเนี่ยได้ออกมาประกาศ

ให้หญิงสาวทั้งสองเนี่ยกรุณานำสุนัขเจ้าคำแพงเนี่ยมาคืนวัด
เธอพร้อมบอกว่าเจ้ากำแพงเนี่ยเป็นสุนัขแสนรู้
เกิดจากแม่สุนัขที่มีคนนำมาทิ้งไว้ที่วัด
เมื่อช่วงเข้าพรรษามันได้ตกลูกออกมาทั้งหมดเก้าตัว
โดยทางวัดเนี่ยก็ได้แบ่งให้ชาวบ้านไปเลี้ยงแล้วเนี่ยเจ็ดตัว
เหลือเอาไว้เฝ้าวัดเนี่ย
หลวงพี่อย่าไปประกาศอย่างนั้นนะเดี๋ยวหลวงพี่จะได้หมาเต็มวัด เลยนะฮะ เต็มวัดนะฮะ เขาจะเอามา
จะบอกว่าเดี๋ยวคนจะเอาไปปล่อยเอานะฮะแม่
หลวงพี่บอกว่าเนี่ยเหลือเอาไว้เฝ้าวัดเนี่ยสองตัว
คือเจ้าคำพลอยเป็นเพศเมียแล้ว ก็เจ้าคำแพงคือเพศผู้ อืม ผู้
ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นที่รักที่เอ็นดูของชาวบ้านแล้วก็พระในวัด
และทางวัดเนี่ยเตรียมจะฝึกให้เป็นสุนัขกู้ภัยด้วย โอ้
หลวงพี่เขาเลยอยากจะได้แบบสุนัขตัวนี้คืนกลับมาเพราะว่า

แต่ในที่สุดทำไมมาถูกขโมยไปก่อนเนี่ย
ล่าสุดหลังจากที่มีการกระจายข่าวผ่านโซเชียล
แล้วก็นึกถึงต่างจังหวัดเขาจะมีเสียงตามสายอะ เนาะสอง อือฮึ ค่ะ
โจรสาวทนแรงกดดันไม่ไหวว่ะ

แล้วเขาบอก เหตุผล ไหมเนี่ย คนต้องจำได้แหละถ้ามันดังอะ
เพราะว่ามันเป็นเออ เป็นหมาที่ น้องหมา ที่อยู่ที่วัดประจำอยู่ แล้วอะ หมาดังอะอืม ถูก
โดยภาพวงจรปิดแต่อย่างแรกเลย
มันบันทึกอยู่แล้วว่าใครเป็นคนเอาหมาไป เออ
แล้วก็ภาพวงจรปิดก็บันทึกภาพหญิงสาววัยกลางคนนั่นแหละ
สวมเสื้อกันหนาวแสดงว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วเหมือนกันนะฮะ ค่ะ

คือทุกสิ่งทุกอย่างคือสองคนที่เอาหมาไปนั่นแหละ
ในที่สุดแล้วก็อุ้มเจ้ากำแพงเนี่ย
มีผ้าตอนที่มาส่งนี่มีผ้าคลุมไว้ด้วยนะ

นำไปให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยบริเวณที่ ทำการ

ที่หน้าวัดทุ่งหลวงโดยไม่เปิดเผยตัวตนว่า
ตัวเองจะเป็นใครแต่เขาเห็นจากกล้อง วงจรปิดกันหมด แล้ว แต่จำได้
ก่อนจะเดินหลบเข้าไปในซอยแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไป
คือทนกระแสกดดันไม่ไหวไงคุณ

ขณะที่ทางวัดเนี่ยตรวจดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ทราบว่าหญิงสาวที่อุ้มเจ้าคำแพงไปเนี่ย

จึงให้ผู้ปกครองเนี่ยนำสุนัขมาปล่อยคืน

เด็กเอาไปแต่แม่คงเอามาปล่อยคืน

มัน ได้กลับมาวัด ก็ท่านเลี้ยงท่านเลี้ยงมา

แต่ก็เด็กน้อยคงเอาไป
แล้วก็เมื่อเห็นกระแส สังคมมัน ก็ เด็กอยาก ได้
รีบเอามาคืนอะเนาะ อืมก็

เขามีคนหนึ่งเขาเอาหมาขึ้นมาอวดเรา นี่ไงหมาอ๋อ หมาขึ้นโต๊ะอาหาร รวบ รวบ ช้อน มองหน้ามดดำไม่อ๋อต้องขึ้นมาเลย แล้ว ฉันยังไงแล้วจะ เด็กอย่าง นี้ เรายังไม่กินรอแป๊บ
กิน อ๋อ เอามา เอามา เนี่ยแล้วก็เขาก็สนุกแล้วก็สุดท้ายได้กินไหม ไม่ได้กินเลยเห รอไม่ต้อง กิน ไม่ ก็ หมามันขึ้นโต๊ะ
ไม่ไม่แล้วหลังจากนั้นตอนเขาไปแล้วเขาไม่กินหรอ
ก็มันก็ต้องรีบมาทำงานต่อกันแล้วอะ

เราเข้าใจนะคนรักสุนัขเขาก็อยากอวดลูกเขา
โอเคไม่เข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวพี่มีอะไรให้กิน
เดี๋ยวค่อยมากินช่วงหน้าเออเขามีมาให้กินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

อินเดียเขาเจาะขึ้นค่าเข้าชมทัชมาฮาลอีกห้าเท่านะคะ
เพื่อจะลดความเสียหายในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยว
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมี คนไป เที่ยว เยอะมาก แต่มัน จะพังแล้ว จริงๆนะ มันจะพังแล้ว จริงๆนะ
จริงทุกวันนี้เนี่ยมีคนไปไปเที่ยวนะคะ
เยี่ยมชมเป็นจำนวนหลายล้านคนเลยทีเดียวค่ะ
ล่าสุดหน่วยงานของทางรัฐที่เกี่ยวข้องก็ออกประกาศ
ขึ้นค่าธรรมเนียมการเข้าชมสถานที่แห่งนี้แล้ว

สำหรับชาวอินเดียจาก ห้าสิบ รูปี ยี่สิบห้า บาท
ตอนแรกนะตอนแรกเป็นสองร้อยห้าสิบรูปีเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าบาท

ก็จริงนะคะส่วนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตอนนี้ก็ต้องเสียค่าเข้าชมเพิ่มขึ้นจาก สิบหก ดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่าประมาณ ห้าร้อย บาท เป็น สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐประมาณ หกร้อย บาท
นะคะ ตอน นี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยบาท ขึ้น มาอีกร้อยหนึ่งอืม
สาเหตุที่ต้องเรียกเก็บค่าตัวเข้าชมเพิ่มเนี่ย
เพื่อที่จะลดจำนวนรอยเท้าที่เข้าไปเหยียบย่ำในสถานที่ที่อาจจะทำให้เสียหายใช่

จริงไปส่วนใหญ่ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีการทำนุบำรุงสถานที่ตลอดนะคะ
เพิ่งจะมีเปิดช่วงหลังๆมาที่แบบว่าไปแล้วแบบทุกอย่างไม่ได้มีการก่อสร้างหรือว่าการการบูรณะอะไรตอนนี้นะคะอ๋อเหรอ
แล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะแบบน้อยลงจากเดิมหน่อย
บางส่วนก็เอาไปใช้ในเรื่องของการดูแลสถานที่นี้บำรุงรักษา
ตั้งเป้าว่าจะลดจำนวนท่องเที่ยวได้ราวประมาณ สิบห้า

แองจี้เธอเคยไปหรือยัง ยังไม่เคยทัชมาฮาลคุณแม่
หินอ่อนแบบว่า หินอ่อนสีขาว

เขาบอกว่าเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรัก
เหมือนกับเป็นเหมือนวัดเป็นฉลุฉลุอะค่ะแล้วก็จะเป็นภาพที่ท่านเนี่ย
ยืนมองฉลุผ่านอย่างเงี้ยมองทุกวันเลย
เคยไปแล้วเหรอคะ มองไปอะฟัง
เขาฟังเขามาเหรอ มองเขาคิดถึงแฟนคิดถึง

มองด้วยความเศร้ารอคอยความรัก
รอคอยความรัก เราอย่าไปเลย จะไปรอคอยใครล่ะปูนนี้แล้ว ใช่ ทำไมฮะ เขาเดี๋ยว

สกปรกลงเหมือนกันเธอ มันหินมันอาจจะเมื่อก่อนเขาบอกว่าหิน มันสกปรก
เขาบอกว่าหินแบบตอนเมื่อก่อนเนี่ย
แต่ด้วยจำนวนคนเหมือนกับเขาบอกว่าหอ เอนพิซซ่า อย่างเงี้ย อีก หน่อยมันจะไม่ เอนแล้วนะโอ เคจ้ะอ่า สิ่งมหัศจรรย์ไง
มันจะตรงแล้ว ไม่ลงไม่ต้องเหยียบ จนตรง เพราะคนไปเหยียบ
เขาบอกหอเองก็จะตรงเหมือนกัน

ใช่พี่มดลุงนี่จุ๋ยก็แต่งตั้งนานแล้ว
แบบว่า เขาอยากมีน้องเลยนี่กำลังหวาน

กนะเขาถึงแต่งงานที่เขาให้สัมภาษณ์อะ เขาไม่เหมือน

กแล้วเดี๋ยว เขาอยากมีน้องเขาอยากมีน้อง เลย เดี๋ยวนี้คน มีลูกกัน
ลูกต่อยอดรวยจะตายคุณแม่ เด็กรวย เออ
จะตาย ซุปตาเด็กเยอะแยะคุณแม่ อะพี่มดดำรีบไป เบรกฮะ
รีบไปทำอะไรล่ะ ไว้ทำเมียไม่เป็นชอบ รีบไปแต่งงาน
มีผัว หอมอะ
หอมปะล่ะก็เนี่ยคุณพี่ไม่ได้กินข้าว

แนะนำค่ะไม่อยากให้ทุกคนพลาดปาร์ตี้ขาด

ของขวัญพิเศษจากเท็กซัสชิเก็นค่ะคุณผู้ชมค่ะมาในกล่องของขวัญดีไซน์สุดน่ารักนะคะ
เรียกว่าเข้ากับเทศกาลคริสต์มัสแล้วก็ปีใหม่แบบเป๊ะเลยนี่ดูนะคะ มาชุดแรกค่ะ พี่เมย์ค่ะ
ชุด แรก อ่า นี่เมอรี่ เท็กซัสหนึ่งไก่ทอด ชิ้นใหญ่สี่ชิ้นนะ คะไก่ไม่มีกระดูกสี่ชิ้น ใช่
บดขนาดกลางหนึ่งที่แล้วก็พิเศษมากช็อกโกแลตชิพบิสกิตสองชิ้นนะ
ใช่คุณแม่อร่อยมาก เมนูพิเศษเฉพาะที่ใช้ช็อกโกแลตเกรดพรีเมียม
ขอบอกเลยว่ามีขายแค่ในช่วงนี้ ราคานะคะบอก เลย สองร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นอร่อย
คุณจะยืนกินคนเดียวเหรอคะคุณคะข้างนี้เขาหิวข้าวเขาไม่ได้กินข้าวเลย
พี่เมย์พี่เมย์ไม่ต้องกินไก่พี่เมย์กินนี้ไปมีมันมันบดแล้วก็นี่ไง เออนี่ไง บิสกิตช็อกโกแลตคือนี่คุณหิวไหม บิสกิตช็อกโกแลต
หนูชอบกิน มันบด อ๋อนางกินไม่ได้ตับไตนะไม่ค่อยจะดี
นี่ไงมันบดมันบดได้ไหม ชุดที่สองเนี่ยเมอรี่เท็กซัสสองนะฮะ
ทอดชิ้นใหญ่เนี่ยหกชิ้นมันบดขนาดกลางหนึ่งแล้วก็ ช็อกโกแลตบิสกิต ชิมหน่อย
นี่นี่ที่ถืออยู่นี่นะฮะราคาสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นฮะ
ใช่ค่ะนี่ดูอย่างเดียวไม่ได้นะคะก็ต้องชิมด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าแต่ละชิ้นนี่นะคะสะใจค่ะ สิ่งที่ทำให้ Texas Chicken นะคะ
เขาโดดเด่นก็คือชิ้นใหญ่สดนะคะแล้วไก่เนี่ยนะคะเป็นไก่สด
ไม่ได้ใช้เป็นไก่แบบแช่แข็งนะคะ หมักสดๆกับมือนะคะแล้วก็ ทอดทันที Frozen ไม่ใช่ไหมใหญ่โตมาก
ให้ไก่เนี่ยมันชุ่มเนื้อทุกคำนะคะดูเนื้อสิคะอะฉีกเนื้อไก่ให้ดูหน่อย
ไก่ไม่มีกระดูกนะ กินอยู่คนเดียว จะ บอกว่าเนื้อไก่เนี่ยมันไม่ซีด มันไม่ แห้ง มันจริงด้วย ไม่ใช่จริง
เอากล่องมานี่เอากล่องมานี่เอากล่องมานี่ ไหนไก่นี่เอามานี่พี่ผัดชี

ไหนไก่ไหน ไหน ไหนไก่ ไม่ยอม
อันนี้โชว์กล่องให้ดูโชว์กล่อง อืม ฮะ นี่ เอามา เอา คุณแม่เล่นอย่างนี้หนูจะเดินต่อไปยังไงล่ะ คะ
ไก่มาฉีกให้ดูบอกว่าที่ฉีกเนี่ย นะคะ ไม่ได้ใครฉีกให้ดูว่ามัน เนื้อมัน นี่ เธอกินได้เหรอ นี่มัน แน่น
มันจะมีความฉ่ำเนี่ยที่เห็นฉ่ำเนี่ยไม่ใช่ไขมันนะคะ
แต่ว่าเป็นความสด เป็นความสดเลยนะคะ เห็นไหมคะ อ๋อเหรอ
และพิเศษกว่าเมื่อซื้อชุด Mary Texas ชุดใดก็ได้ รับสิทธิ์ แลกซื้อเครื่องดื่ม refill ใน ราคาเพียงแค่ ยี่สิบเก้า บาทนะฮะค่ะอุ๊ย อยากกินอืม
ใช่ค่ะ แล้ววัน นี้นะคะคุณ พี่ค่ะ อร่อยนะคะ นี่แหละค่ะคือ แม่ อืม
ต้องขอ ชิมหน่อย มีมาแจกคุณผู้ชมเหรอ ไม่ได้แจกคุณผู้ชมใช่ ไหม ตกใจนึกว่าคุณเอามาแจกคุณผู้ ชม หืม คุณ แม่ คุณผู้ชมอยากกินนะคะอืม หอม
เราต้องเริ่มจากการเป็นผู้ให้ก่อนคือให้ไปซื้อไก่เท็กซัสก่อน นะคะถึงได้ของฟรีก็ได้ refill คุณ แม่ เฮ้ย ไม่
แต่จริงๆบอกเลยว่าช่วงนี้ราคาดีมากคุณผู้ชมค่ะ นี่แหละ Mary Texas ความสุขที่สดอร่อยนะคะ
อร่อย ไหมhappy เลยนะน้อง ชอบกินมันบดมาก เฮ้ย มันอร่อย มั นอร่อยกว่าที่อื่น เนาะจริงๆดีนะอร่อยมากนี่คุณแม่เขาเลยบอกว่าช่วงนี้เขาเลยจัดให้สองชุดพิเศษเลยก็คือชุด

มีแบบถ้าเกิดอยากกินเยอะก็คือหกชิ้นใหญ่ไปเลย

คุณแม่ก็ เพราะคนเป็นผัวเมียกันเนาะ
คนอย่างเราเกิดมาไม่มีผัว ไม่เคยเห็นภาพลงนี้แต่งงานแล้วลงได้ แต่งงานแล้วลงได้ไง คุณแม่หมั่นไส้ ข้าวใหม่ปลามันเธอเข้าใจไหม ข้าวใหม่
ปลามันอะ เอาคุณแม่ทำไมคุณแม่พูดอย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยว

ทำไมมึงปั่นล่ะ ทำไมมึงชั่วนี่แล้วฉันโทรคุย อ้าวคุณแม่พูดอย่างเงี้ย
ยาวเนี่ยโอ้พุทธจะหาเงินที่

อย่างงี้ อืม แอง จี้กินไก่ เสร็จยังลูกจะได้เบรก ดู สิเขา ขยันขันแข็ง
หนูแฮปปี้ยังกินไก่จิ้มจิ้มซอสเสร็จยัง
ของเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าคู่ใหม่ปามัน

เมื่อภรรยาสุดสวยเนี่ยได้บรรจงหยิบข้าวออกจากมุมปาก โอ้ตาย โอ้ย โอ้ย

นางทำรายการออนไลน์เธอแองจี้

ก็นี่ไงถุงเท้าตากล้องอะ

แต่ กล้องก่อน นะ ถึงแม่ ไม่คือแบบ

คือแบบว่าก็หยิบก็หยิบแล้วจะจูบกันทำไม

มีร้องมีตั้งแต่มีน้องปกป้องเนี่ยนะคะ

น้อง น้อง น้อง สะใภ้น้องสะใภ้ปะหรือ น้องสน้อง น้อง สาว แล้วเด็ก
ไม่ต้องกินนมแม่มันเหรอ ต้องแม่ก็อยู่

แต่เขาก็รับมาเป็นลูกชายบุญธรรมไง
ว่าลืมตาดูโลกคนนี้คุณต้นหอมกับคุณสันประชากร

ซึ่งก็เห็นได้จากคลิปวิดีโอล่าสุด

แต่แต่งตัวเต็มนะคะคุณคะ
กับใครอะ รัศมีคิ้ว รัศมีแข
แล้วก็มากับเพื่อนคนหนึ่งมาเยี่ยมหลาน
เขาไปโรแมนติกได้ยังไง
นี่แต่ง ตัวเลี้ยงลูกเป็นไง คะคุณ ยี่ หลานเหรอ คะ
ทุกคนมันก็ต้อง ทำรายการ ออนไลน์หมดแล้วเนาะแองจี้เนาะต้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย

ไม่แต่หนูคิดว่าคนที่เคยอยู่กับคุณแม่ไม่ค่อยเต็มสักคน
พี่แขเป็น ซันเลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนไหมลูก

เพราะอะไร

เขาก็เป็นการแบบทำอะไรแบบคลิปสนุกน่ารักอย่างนี้ไง
คุณแม่ดีๆทั้งนั้นหนูเห็นน่ะ มึงประชดแล้วล่ะ คนก็ยังดู
เลย เออแองจี้เพราะถ้าสมมติ

สองรายการอะมึงรับผิดชอบไปด้วย แองจี้หนูทำกี่รายการ
ยากต่อไปคิวไม่มีหรือเปล่า พอแล้วฉันรับฉันรับแค่นี้ไม่ต้อง

จริงเหรอทำไม อะ หา ข่าว หา ข่าวทั้ง คืน ก็มองแต่ดูข่าว

คุณแม่ อืมใช่ เป็นด็อกเตอ เหรอ คุณแม่มาอยู่เกาหลีใช่ไหมตอน นี้
ไปไหน อ๋อแต่นางยังอยู่เมืองไทยใช่ไหม พี่เหมียววันนี้ไปธุระ อยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทย ให้พี่อ่านข่าวได้ไหมพี่ไหว้ พอพี่อ่านพี่ไหว้แล้ว นี่นี่ไปใส่เธอบ้า พี่อยาก

แม่ขอ ข่าว ต่อไปแล้วไม่ฉัน จะพูดถึงมูไนท์คืนนี้ก่อนไม่ได้เห รอ ทำไม อะ หยุดค่ะหยุด ค่ะ ไม่ ได้ฉัน เข้าก่อน ขอฉัน ฉันขอแล้ว ต้องให้คุณ
มดดำ ฉันจะพูดถึงมูไนท์ฉันสี่ทุ่มสิบนาทีคืนนี้ หยุดบอกให้ ตีปากนะน้องนุ่นลำนิดาเนาะ
หลุยส์สก๊อตค่ะ เขาฮอตทั้งคู่ ค่ะ

นี่ไงรูปนี้นะคะแล้วปรากฏว่าพอมีเวลาปุ๊บเนี่ยเขาก็

มันนั่งดูคลิปรายการอยู่ที่พวกเรานินทามันมันนั่งดูอยู่ทุกคลิป
แล้วมีคนชอบแชร์ไปหามันด้วย แชร์ไปหาอนันดา เออ
ไปหาฉันถามแล้วสรุปแกสองคนใครเป็นคนทำท้อง
ไอ้ซันนี่ตอบว่าตัดผมออกไปได้เลยครับผมสายติดง่าย

ก็ต้องพี่อนันดาสิ อนันดาบอกเหรอ
ถ้าสมมุติวันนี้กูมีลูกกูคงจะดีใจน่าดูเลย

นาที คนคนนี้
ตอนแรกๆฉันนึกว่าแองจี้ออกมาพี่มดพี่มดต้องสัมภาษณ์คนคนนี้
ฉันถามเอาใครมาสัมภาษณ์แองจี้พี่มดเชื่อไหม
ด่าแองจี้เซ็กซี่สตาร์ไอจีมันด่า direct ได้โดยตรงเลยนะครับ
บอกไปปราบผีที่ฝรั่งเศสมาแล้วไปปราบผีที่ญี่ปุ่นมาแล้ว
ฉันนั่งฟังไปฉันก็นั่งอ้าปากหวอบอกอุ๊ยผีกำลังกินใหญ่เลย
กินใหญ่เลยถามแองจี้เธอไปเอาใครมาเล่าอะไรให้ฉันฟังเนี่ย
บอกว่าที่พิพิธภัณฑ์เขาก็ไปปราบผีมาแล้วเดี๋ยวกลับมาดูคนผู้ชายคนนี้
เหมือนโคนันนิดๆนะฮะจะกลับมาปราบผี

ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวคุณจอมขวัญด่าค่ะคุณแม่ โทษสื่อ
วิญญาณปราบผีสี่ทุ่มสิบนาทีกลับมาเจอกันใหม่ไปกันก่อนนะฮะสวัสดีฮะ